คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์
สามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการจับยามสามแต้มนะ
ค่ะ ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
สวัสดีครับวันนี้จะมาจับยาม๓แต้มนะคะ
ก่อนอื่นคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่แจ๊กกะลินเนี่ยจริงแกดูบอลจริงจังนะคือ
คือปกติสาวๆดูบอลเนี่ยก็ดูตามแฟนบ้างหรือดูสนุกเชียร์นักบอลหล่อ
จริงจังคือผมแอบไปส่องเฟซบุ๊กมาคือโพสต์เกี่ยวกับบอลเยอะมาก
คือจริงจังเบอร์แบบเบอร์หนักอะ
ใช่ก็คือดูบอลนะคะจริงคือมีเพื่อนสนิท
พูดง่ายก็คือมีแฟนเก่า
เคยเขาดูบอลอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ดูฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะครับ
ก็เลยดูตาม จริงๆอะดูเยอะมาก
แล้วก็จริงชอบดูบอลในสนามก็เลยเชียร์บอลไทยด้วย

ไม่ได้เป็นแบบสายขนาดนั้นแต่ว่าเราดูประจำเราก็จะมีข้อมูล
ทีนี้คอนเซ็ปต์รายการนี้พี่แจ๊คตอนที่ทีมงานติดต่อไปเนี่ย

เอาจริงๆไม่รู้เลย
จนกระทั่งมานั่งนี่ว่าเอ๊ะอะไรนะอันนี้ อ่า
โทษนะ มึงจะทายผลบอลจาก จากดวงเหรอคะ จ้ะ

อันนี้คือ first draft เลยแบบเอาจริงว่ะแล้วมันใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า

ก็คือเอาเอาเอาโหราโหราศาสตร์เนี่ยมาลองประกอบการตัดสินใจการการลุ้นผลกันของเราอย่าง

เราพูดถึงเปิดไพ่ทำนายกันก็อาจจะเป็น
แล้วถ้าขอถามว่าจากที่ทำมาแล้วเราทายถูกกันบ้างไหมคะ

ผมบอกเลยว่าเทปแรกถูกจนน่ากลัว

จากทีมที่แบบว่าไม่คิดว่าจะชนะคือแบบพลิกล็อกเนี่ยหรอ
ไม่ใช่คือผลชนะแพ้ผมว่ามันเรื่องเล็ก

โอเคแน่นอนคือถ้าไม่ต้อง เปิดไพ่เราก็พอจะดูว่า อ่า อ่า อ่าอ่า

แต่ว่าไอ้เปิดไพ่มาสิ่งที่พี่รันหยิบไพ่มาแล้วก็บอกว่า
กับนักเตะสำคัญและพี่รันพูดชื่อมาสองชื่อคือ
ก็เลยบอกอันนี้น่ากลัวเป็นแม่นที่แบบน่ากลัวเหมือนกันอะไรอย่างนี้

ไม่หรอกไม่หรอกแต่ว่าจริงๆพอมาคุยคอนเซ็ปต์แล้ว
คืออยากให้คุณผู้ชมดูว่าดูเอาแบบ มิติใหม่แล้วสนุก
ดูความเพลิดจริงนะเน้นความเพลิดเพลิน

ต้องถามก่อนเมื่อกี้บอกแล้วว่าเชียร์เชียร์เมืองทอง

แน่นอนค่ะลิเวอร์พูล

อยากบ่นอะไรกันไหมครับ ก็ จริงๆก็คือแบบ
ให้กำลังใจนะคะ แต่ว่าจริงๆ นี่ถ้าถ้าเป็นส่วนตัวจะเป็นแนว ทับ อ๋อ อ่า
อย่าด่าเยอะสำนึกผิดไม่ทัน

เป็นแนวนี้ป่ะคะ เป็นแนวนี้ ผมผมผม

จริงก็ต้องยอมรับเพราะว่ามันผ่านแชมป์อะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย

แกหลอกแกหลอกแกหลอก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คือจะบอกว่าที่เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนก่อนจะถ่าย
เราพูดถึงการถล่มของลิเวอร์พูล
เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ ถล่มเก้าศูนย์ก็มีมาแล้ว อ๋อเจ็ดหนึ่ง

แต่ความกระหายความเข้าขาต่างหากที่มันทำให้
มันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดคือผมว่าเรื่องฟอร์มอะเป็นเรื่องปกติแหละมันเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันได้หมดไอ้ไอ้ฤดูกาลที่แล้วที่ค่ะ
ที่ว่าลิเวอร์พูลดีๆมันก็มีแมทที่เล่นไม่ดีแมท

อายุอีกที่ผมพูดประจำคืออายุนักเตะมันแก่แล้ว

มองว่าที่เราดูฟุตบอลเนี่ยมันมันเปรียบเทียบได้กับกับการทำงานนะ อะ
แบบว่าในออฟฟิศหรืออะไรก็ตามแต่เก่งคนเดียวไม่ได้
เราจะเป็นดาวซันโวคนเดียวไม่ได้มันต้องมีทีมที่ดี
อย่างเช่นแบบออฟฟิศใดแบบทำงานเป็นแผนกก็จะรู้เนาะ
ว่ามันจะต้องแบบช่วยเหลือกันหัวหน้าต้องแข็งแรงกัปตันทีมก็ต้องรู้จักทุกคน
เหมือนหัวหน้ากบกเนาะ หัวหน้าก็ต้องรู้จักคนนั้นคนนี้เป็นยังไง อ่า
แล้วก็วางสแตดแล้วก็เราจะเป็นดาวสันโวไม่ได้ ใช่ใช่
จริงมันทุกอย่างเลยคือเราเรามองแบบว่าเกมการกีฬา
สามารถเอามาสะท้อนใช้ในชีวิตประจำวันได้
เราเลือกมาเป็นบิ๊กแมตช์ อ่าเป็นบิ๊กแมตช์ศึก

คือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้มันต้องมีมันต้องมีเด็กผงเด็กผีอยู่

งั้นผมต้องเป็นกลางให้มากที่สุดแล้วสินะ

ในความเห็นนะคะคือว่า

แต่ว่าเขาก็ได้พี่พอตเตอร์มาโค้ชใหม่
ซึ่งพอตเตอร์เนี่ยคือแบบจับทางยาก
ความจับทางญาตินี่มีความหลากหลาย

ตัดกลับมาที่แมนยูก็คือเทนฮากก็
นี่เราไม่นับพี่โดพี่เดอร์อะไร ใดๆนะคะ เรานับแบบระบบคิดว่า คือมันน่าจะฮึกเหิมอะ ฮึกเหิม better ขึ้นอะ มัน ถ้าถ้าถ้ามองอะนะ ถ้ามองก็คือว่ามันมันก็เออน่าดูอะ อ่า อืม อ่า โมเมนตัม
แล้วจะบอกว่ามีเพื่อนคนไทยไปดูแมทนี้เยอะมากเลย

มีเพื่อนเป็นแมนยู เยอะแฟนแมนยูเยอะ ใช่ ใช่

ได้ไพ่ยังไพ่ใบ เดียวกันเลย ไพ่ไพ่ใบ เดียวกัน ตลกมาก คือแบบ ไพ่ยังเป็น ไพ่เดียวกันเลยใช่ ใช่ ใช่ เออใช่เขาผูกดวง กันหรือเปล่าลิเวอร์พูลกับแมนยูเนี่ยหนัก

ไป อย่าด่าเยอะ แล้วพี่ตาคิดว่าไงเชลซีกับแมนยู
ผมว่ามันสูสีมากมันออกได้สามหน้าแน่
ผมว่าถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์สำหรับผม

เสมอเยอะถ้าถามผมนะคงยิงกันเยอะ
แต่ถ้าเกิดต้องเลือกทีมที่คิดว่าจะเฉือนชนะ

ผมก็รู้สึกว่าเป็นไปได้มากกว่าที่

ก่อนหน้าที่เขาจะมาคุมเชลซีอะ ใช่
เขาไปคุมไบรตันแล้วแมนยูเจอไบรตันนะ

ทัศนะจากทั้งพี่แจ๊กกะลีนทั้งผมและ ที่เหลือจะเป็น อ่า อ่า

รายการเรานี่แหละตรวจดวงชะตาทีมรัก
ให้หมอดูทักก่อนลงเตะ

หมอดูว่าเริ่มสั่นไหวเอ๊ะเริ่ม

สวัสดีครับ อย่าลงอย่าลงกันเยอะนะฮะ ค่ะ

เราไม่ได้มีจิตใจเข้าไปส่วนผสมใดทั้งสิ้นถูกไหม
ใช้วิจารณญาณ อ่า

คืออย่างแรกก็คือจะดูเรื่องเกี่ยวกับ

เตะกันวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม

โมงหกโมงเย็นก็อยู่ในช่วง
เวลาวันเดียวกันก็คือ วันเสาร์ อืม อ่าไม่ได้ข้ามวัน

สีเสื้อมงคลจะอยู่วงเล็ก ส่วนอันใหญ่เนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจักรราศี

วงเล็กในเรื่องเกี่ยวกับสีเสื้อมงคล
ที่เราจะทำนายกันในวันนี้นะครับ

สีที่โดดเด่นในวันเสาร์เนี่ย

ก็คือสีเทาสีคลาม

ส่วนแมนยูแมนยูสีแดง
เอาจริงพบในเรื่องเกี่ยวกับสีเสื้อเนี่ย
แมนยูก็ตกในตำแหน่งที่ดีนะ

แต่มันจะไปเด่นในเรื่องเกี่ยวกับพวกหลักทรัพย์

ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับเดชอำนาจสีใด

มีกรรมการช่วยหรือเปล่า

ไม่มีใครสามารถจะพิสูจน์ได้
กรรมการช่วยไม่ได้บอกว่าเขาโกงหรืออะไรนะ
แต่หมายถึงว่ามันมีมันมีผิดพลาดได้
จับใบแดง ใบแดงจุดโทษ
อันนี้ถ้าสมมุติมีอะไรเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

สีเสื้ออันดับหนึ่งเด่นๆเลยคือสีฟ้าสีน้ำเงิน นะครับ โอเค
ดับสองสีเทาสีสีครามนะครับส่วน
ดับสามก็คือสีดำสีม่วงสีน้ำตาล ดวงยัง
กันเลยนี่ผมบอกแล้วว่า ผมถึงบอก สูสีมากสูสีมาก สูสีใช่ไหมแต่ถ้าถ้าเลือกนะ

นี่คือประตูอะนี่คิดกันเล่นๆ อ่า

นี่คืออย่างแรกที่เอามา สีเสื้อมงคลด้วย
ส่วนคำ ทำนายการต่อไป เอาละ

ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมถนัดถนีที่สุดอ่า

ปกติเราดูกันอย่างนี้ก็คือเราจะเลือกไพ่มาสามใบคือใบแรกเนี่ยจะเป็นไพ่ของเชลซีเจ้าบ้านนะครับ
ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ของแมนยูและไพ่ใบที่สามคือผลเสมอเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า
โอกาสความเป็นไปได้ในแต่ละหน้า

ตัวแทนเชลซีแล้วกันใน การตัดไพ่โอเค

ไพ่ใบไหน
จะเป็นตัวแทนของเชลซี อะ
ครับ อะผมเลือกแล้วหนึ่งใบ เรายังไม่

โอเค อะแล้วเดี๋ยวผมเลือกให้พี่แจ็คนะครับ ค่ะ

ในการเลือกแล้วก็การตัดไพ่ละกันนะ
ผมตัดมาแล้ว แล้วก็จะทำการเลือกว่าผลเสมอ จะออกมาเป็นใบ ไหน ยังไงอะ
เป็นยังไง อะเลือกมาแล้วนะครับอะเรามารุ้นกันว่า มา อืม
ผลคู่เชลซีกับแมนยูจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ อ่า
เปิดเลยละกันใบแรกคือเชลซี เชลซีเปิดมาโอ้โหไพ่ดีด้วย
เป็นไพ่เรื่องเกี่ยวกับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วย support คอยช่วยเหลือ
ทำให้รูปเกมหรือลูกทีม ไปในทิศทางที่ดี แปลเป็นภาษาฟุตบอลก็คือมีกุนซือดี อ่า
นำชัยไปครึ่งหนึ่งแล้ว อ่า อ๋อ เป็นไปได้เพราะอย่างเมื่อกี้พี่แจ็คเป็นคนพูดเองว่า
เขาเดายาก ซึ่งลืมบอกไปไพ่ในเรื่องเกี่ยวกับไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับ
ค่อนข้างสูงด้วยนะ
ตอนนี้มีออร่าเริ่มมาแล้ว อ่านะครับ อ่า
แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอกใจไป

ไพ่สามไม้อะครับคือมีเป้าหมาย
มีจุดประสงค์ที่ตั้งใจอยากจะให้รูปเกมนี้เป็นไปในทิศทางใด

แต่สามไม้เนี่ยคือต้องมีการร่วมแรงร่วมใจ
แล้วก็มีเขาเรียกไงทีมเวิร์กที่ดีถ้าแปลเป็นภาษาฟุตบอล
แต่ที่เหลือต้องดูองค์ประกอบด้วยว่า สามารถจะทำให้ทีมเนี่ยไปถึงฝั่งฝันได้หรือเปล่า อะ
ว่ามีโอกาสที่คู่นี้จะเสมอไหมนะครับ
เปิดออกมาแล้วคือ

ความหมายก็คืออัศวินก็คือการต่อสู้
การสู้รบการออกไปฝ่าฟัน
การออกไปเพื่อที่จะได้เป้าหมายอะไร ที่ต้องการ
อัศวินถือดาบดาบมันก็เป็นตัวแทนของการต่อสู้กันอยู่แล้วเช่นเดียวกัน
ถือว่าคู่นี้จะสูสีมาก
ถ้าพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับในภาษาฟุตบอลเนาะ
จะสูสีแล้วก็ผมคิดว่า
ถ้าใครพลาดอะมีสิทธิ์โดน มีสิทธิ์โดน อ่าโอเค
แล้วก็ถือว่ารูปเกมนี้ผมคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะแบบ เสมอ
แล้วก็สามารถพลิกผันได้ตลอดเก้าสิบนาที

คือไม่ได้แบบว่าใครนำแล้วมันน่าจะพลิกไปพลิกมา ใช่

คือถ้าพูดอย่างนี้ดูจากไพ่เนี่ยสนุกแน่ ซึ่ง อืม
ซึ่งก็ตรงกับสถานการณ์ที่ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ใช่
ชวนเพื่อนกินเบียร์แล้วรอ

ใช่ใช่ อย่าเรียกว่าเบียร์สิเก๊กฮวยมีฟอง

ไม่พูดพูดไปก่อนโอ เค อ่า
โอเคทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดให้พี่รันฟันทงจากหน้าไพ่
โอเคถ้าพูดถึงหน้าไพ่นะครับ
ไพ่สามใบที่เปิดมาเนี่ยเชลซีมีภาษีดีกว่า
เพราะว่าไพ่มันค่อนข้างออกมาเป็นไพ่ใหญ่กว่า

แต่เขาเรียกว่าไงพลังอำนาจของไพ่อัศวินถือดาบที่มันอยู่ในตำแหน่งของผลเสมอเนี่ย

ผมคิดว่ามีโอกาสที่ออกจะเสมอ ในผลคู่นี้นะครับ

แต่ถ้าจะให้เลือกทีมชนะ แฟนแมนยูอย่าลงทัวร์ผมนะครับ
ผมว่าเชลซีมีโอกาสจะเฉือนชนะแบบเฉือนแบบในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
อ่าเฉือนแบบอาจจะลูกเดียวหรืออาจจะได้ ได้จุดโทษ ศูนย์ สอง หนึ่ง
ได้อะไรอย่างนั้น มีใบแดงไหมคะมีใบแดงไหมคะ
ก็ไม่แน่เพราะถ้าจากดูตามหน้า

ใช่แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ในสีเสื้อมงคลด้วย เกมน่าจะมัน
มันก็มีสิทธิ์ที่จะอาจเกิดอุบัติเหตุในเกมขึ้นได้
แล้วอย่างนี้ผมถามแล้วผลแมนยูเนี่ยแทบไม่มีโอกาสชนะเลยเหรอหรือว่ามีน้อย
มีแต่เหมือนเขาเรียกว่าไงอาจจะต้องมี อะไรเบื้องหลังที่ช่วยอยู่หรือเปล่า
เช่น เช่น กรรมการ

ใช่มีความคล้ายคลึงกัน ก็มีสิทธิ์ โอเค
ซึ่งผลสามหน้าอย่างที่บอกไปก็มีโอกาสออกเสมอแต่ถ้าให้เลือกก็คือเชลซี

ทีนี้ ตามธรรมเนียมต่อไปผมผมไม่ยอมผมจะถามอีกเรื่องที่ผมอยากรู้

มันจะยิงกันเยอะไหมคือผมว่าเกมมันขับเคี่ยวมันจะยิงกันเกินห้าลูกไหมอะ
ผลรวมทั้งคู่เลยใช่ไหม อะโอเค ผลรวมจะมีสกอร์เกิน ห้า ประตูไหมนะครับ อืม
เปิดเลยนะผมเลือกมา แล้วนะ ได้ไพ่หกดาบ ไปเลย
ไพ่หกดาบไม่ใช่หกลูกไพ่หกดาบเนี่ยต้องบอกความหมายของไพ่ก่อน
ความหมายของไพ่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางการแสวงหาหนทาง
การแก้เกมของทั้งกุญซือหรือสภาพทีม ในเกมมากกว่า
เราจะไม่ได้ไปที่ประตูว่างั้นเถอะ
อาจจะไม่ได้เป็นประตูแต่แบบมันจะขับเคี่ยวกันในเรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์ของทั้งสองทีมว่าจะไปในทิศทางใด
ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดถ้าเกิดสรุปจากที่พี่รันพูดก็ คือ ที่ผมถามไปจากคำถามคือมันจะยิงกันเกินห้าไหมคิดว่าไม่น่าเกินอืม
อาจจะเบียดกันอย่างที่บอกไปใหม่หนึ่ง๐๑๑๒๒อะไรประมาณนี้

จุดโทษจะมีเกิดขึ้นในเกมนี้ไหมนะครับ

จะมี จุดโทษใน เกมนี้ไหม เห็นอยู่แต่ได้ยินไหม
ขึ้นแฮงแมน Hangman.

ไพ่ใบนี้นะครับความหมายของไพ่ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บปวด
ก็มีสิทธิ์ที่จะแบบในเกมนี้อาจจะมีนักเตะคนสำคัญบาดเจ็บ
ซึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอาจจะมีการทำฟาวล์เกิดขึ้นในกรอบเขตโทษ
หรืออาจจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอาจจะทำให้ทีมใดมีผลได้เปรียบเสียเปรียบ อื

ซึ่ง แต่ แปลว่าถ้า ตอบก็คือเหมือนจะมี
มีสิทธิ์ ที่จะมี สิทธิ์ที่จะเกิด ขึ้นได้ก็มีก็มีเปอร์เซ็นต์
แต่ผมคิดว่าที่โดดเด่นเลยนะคืออาจจะมีผู้เล่นสำคัญทั้งสองทีมไม่ว่าทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น
ต้องมีคนเจ็บ แต่จุด โทษมีหรือเปล่าก็ห้าสิบห้าสิบ มีสิทธิ์ห้าสิบห้าสิบ
โอเค เราสรุปผล ทั้งการดูทำนายทั้งไพ่
เชลซีชนะ ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย กับ กับไพ่

สีเสื้อมงคลนะครับเชลซี ดูดีกว่า นิดหน่อยนะครับ ส่วนมาไพ่ทาโร่ไพ่หรือไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับ ก็คือเชลซีมีโอกาสเฉือน ชนะแบบ ดูดีกว่า อืม

ก็มีสิทธิ์ที่จะพลิกโอกาสให้ทีมนั้น

แต่ถึงยังไงนะครับก็ต้องใช้หลักวิจารณญาณของคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังในสิ่งนี้ด้วยนะกัน

เป็นศาสตร์และศิลป์ไป อ่าเป็นศาสตร์และศิลป์
บางบางที่ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะพูดถึงเรื่องสถิติพูดสแตทพูด อ่า
เจ็บการวิเคราะห์ข้อมูลจากจากนักข่าวกีฬา
อันนี้เราจะมาดูในแบบไทย

หน้าไพ่จะเป็นยังไงความเชื่อจะเป็นยังไง
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ก็อย่าไปอย่าไปเอาไปจริงจังกับมัน

อย่าไปทัวร์ลงอย่าไปทัวร์ลงเพราะว่าจริงๆก็แบบทำคอนเทนต์นั่นแหละเนาะ เออ อืม มันก็

ก็สำหรับเทปนี้ก็ขอบคุณพี่แจ๊กกะรีนมาก

โอ้โหยังไม่ได้ระบายความในใจเลยอะ เยอะ มาก ใจเย็นใจเย็นฝากผลงานหน่อยครับ
ช่วงนี้มีอะไรยังไงบ้าง ค่ะผลงาน อืมเหมือน
ฝากผลงานด้วยครับว่าช่วงนี้มีอะไรยังไงบ้าง
ถึงบ่ายสองครึ่ง นะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เอ่อเที่ยงจ จ้ะ
รับงานได้หลากหลายเออนะคะ โอกาสหน้าเชิญมาใหม่ได้นะ

ก็เดี๋ยวติดตามพี่แจ๊คด้วย
แล้วก็ติดตามทีมเชียร์พี่แจ๊คด้วย
ไม่ไม่จริงๆติดตามฝากติดตามรายการด้วยนะคะ
ก็เป็นมิติใหม่จริงก็ย้ำว่า
อันนี้ก็เซอร์ไพรส์มากคือมานั่งคือเราก็ไม่มีความรู้เลยเลย
ว่า เอาจริงนอกจากดาราแล้วที่เขาจะดูดวงเปิดไพ่ อ่า

แล้วเทปวันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าเชลซีจะเฉือนชนะ

ถ้าไม่ตรงพี่แจ็คซัดก่อนนะ

วเอง อย่าเล่นน้องเยอะสิน้องกลัว

ฝากรายการเราด้วยเด้อ ฝากติดตามรายการเราด้วยนะครับ
กับยามสามแต้มนะครับตรวจดวงชะตาทีมรัก ต้องมีท่านะ
เหรอต้องมีด้วยเหรอ มี อย่างนี้เหรอ

อย่างแบบจับย่ามเนี่ยนะ
มสามแต้ม เออ เอ อยัง

คิดเป็นกิมมิค อ่าตรง อะเดี๋ยว เราไป เรา ไปซ้อมเราไป ซ้อมกันก่อนอ่าเออจับอย่างงี้อย่างงี้ก็ได้อ่าอ่าโอเค โอเค อ่าเดี๋ยว ทำทำทำทำ เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำอะ

ดีวะ อะอย่างเงี้ ยจับ อะอย่างเงี้ยจับแว่นแล้วก็สามแต้มก็ได้ เอา ทีมไง เอ

ขอข้าวร้อนจานนึง ทำไมครับ

อะงั้นจบรายการเถอะผมไปกินข้าวขาหมูแล้วผมหิว โอ้โห โอ้ตายตายตายอะอะพี่
เมื่อกี้ถึงไหนยังไงนะ ฝากผลผมต้องฝากผลฝากรายการ เรา ฝาก รายการ
ก็ฝากติดตามรายการของเราจับยามสามแต้ม
ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะนะครับ

ช่องแอร์ก็ได้ครับผม บ้าบอ
ที่สำคัญอยากเห็นหน้าตาพวกเรา

เทปแรกเราไม่เห็นหน้า เทปแรกไม่เทปแรกไม่เห็น หน้า

พอเทปแรกทายถูกแล้วเปิดหน้าเลยมีถ่ายวีดีโอเลย

ใช่ โอ้โหนี่มันท้าทายกันนะเนี่ย

ครับรวมถึงเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ นะครับผมครับผมครับผม
ก็ทุกวันศุกร์ประมาณช่วงประมาณทุ่ม
หนึ่งทุ่ม นะครับเราก็จะ เผยแพร่รายการนี้
เตรียมให้ทุกคนได้มาลุ้นพี่รันกันว่า
หมอรันของเราเนี่ยจะถ่ายแม่นไม่แม่น
ถ้าถ้ารอบนี้แม่นเดี๋ยวโอกาสหน้าใช้บริการ
มันมีอีกหลายแมทที่เราก็อยากจะท้าทาย

ได้เลยครับผมโอเคยังไงก็วันนี้ก็ลากันไปก่อน
ขอบคุณพี่แจ๊กกะลีนครับ ผม ขอบคุณมาก ครับสวัสดีค รับ ขอบคุณ ค่ะขอบคุณ นะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ จับยามสามแต้ม
ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ